ทีนี้มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตกันหน่อยนะคะดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบหกปีออกทะเลตั้งใจว่าจะไปหาหอยแครงมาทำอาหารปรุงรับประทานแต่ปรากฏว่าตอนออกทะเลไปแล้วเนี่ยหอยแครงหาไม่ได้ไปเจอแมงดามาสามตัว เอาแมงดาสามตัวกลับมาทำอาหารมารับประทานปรากฏว่าเผาแมงดาครับ ไปหนึ่งตัวค่ะคุณผู้ชมเผาแล้วกินไปสุดท้าย เธอเสียชีวิตนะคะ

บอกว่าเสียใจไปแล้วนะที่ลูกสาวเสียชีวิตเสียใจซ้ำสอง
คุณแม่เล่าต่อบอกว่า รู้สึกเสียใจที่ลูกซึ่งมีอาการหนักขนาดนั้น
ทำไมโรงพยาบาลแรกเนี่ยยังให้กลับมานอนรักษาตัวต่อที่บ้าน
เพราะจากนั้นไม่นานพอมาถึงบ้านลูกสาวมีอาการตัวเขียว
คุณแม่ตัดสินใจโทรไปที่สายด่วนการแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า
พอเจ้าหน้าที่มาถึงทำการปั๊มหัวใจ
แล้วรีบนำตัวลูกสาวส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต แต่สุดท้าย
ไม่ทันคุณผู้ชมเห็นตัวสีแดงใช่ไหมคะ สาเหตุการเสียชีวิต ครับ
พิษจากแมงดาทะเลค่ะหมอระบุแบบนั้นนะคะ
ชนะสูตรแล้วยืนยันแบบนั้นนะคะทีนี้อันนี้เป็นข้อมูลแล้วก็เป็นความรู้
ที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้รับทราบเอาไว้นะคะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาปแบกหามค่ะ
เป็นเรื่องสำคัญต่อชีวิตของเรานะคะนี่ค่ะท่านนี้คุณสอนวงศาลาผู้ชำนาญการ
สัตว์ทะเลบอกว่าสัตว์ทะเลในรูปเมื่อสักครู่เนี่ย
คือแมงดาเป็นแมงดาถ้วยที่ตัวไม่ใหญ่นัก
อันนี้กินไม่ได้เลยนะ กินไม่ได้ใช่ปลายหางมีขนทั้งสองข้าง
ขอเตือนว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยคุณผู้ชมดูไว้นะคะ
คุณผู้ชมละก่อนทำอะไรอยู่มาดูก่อนค่ะนี่คือแมงดาถ้วย
แมงดาถ้วยมีพิษอันตรายมากห้ามนำไปรับประทานเด็ดขาด
ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะคะก็เป็นเรื่องฝากมาเตือนกัน
เรื่องของอาหารการกินเช้านี้ค่ะ ส่วนแมงดาที่กินได้เมื่อกี้
เอาจำแบบนี้ถ้วยกินไม่ได้จานกินได้แมงดาจานกินได้
นะฮะแต่มันก็ต้องเป็นคนที่เห็นบ่อย
ถึง จะรู้แยกออกอ่า ใช่ ต้องคุ้นชินกับมัน ใช่ค่ะ